ก็มีการวิเคราะห์เป็นตัวเลขออกมาจากสถิตินะครับ
เทียบกันระหว่างเกมที่ออสเตรเลียเจอกับทางญี่ปุ่น

ผลงานออกมานะครับทีมไทยทำได้ดีกว่าที่ญี่ปุ่นสู้กับออสเตรเลียครับ
ตัวเลขที่ออกมานะครับจากผลงานที่เราเสมอก็มีการ ค้นหาสถิติในเชิงลึก
พบว่าไทยสู้กับออสเตรเลียได้ดีกว่านะครับ
ในเกมที่ญี่ปุ่นนั้นบุกไปเสมอกับออสเตรเลีย หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
เมื่อเทียบประสิทธิภาพนะครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
ก็พบว่าไทยนั้นมีโอกาสนะครับยิงออสเตรเลีย แปด ครั้งเข้ากรอบ ห้า ครั้ง
ซึ่งเปอร์เซ็นต์ยิงเข้ากรอบถ้าไม่นับการจังหวะยิงในการติดบล็อกนะครับ
คิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับดีกว่าญี่ปุ่นที่ยิงออสเตรเลียได้หกครั้งและเข้ากรอบเพียงแค่สี่ครั้ง
เปอร์เซ็นต์การยิงเข้ากรอบนะครับ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นอกจากนั้นไทยยังครองบอลได้ สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่ญี่ปุ่นนั้นทำได้กับออสเตรเลียที่ทำได้เพียงแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
การจ่ายบอลกันบ้างไทยนั้นจ่ายบอลสามร้อยสี่สิบแปดครั้งสำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ได้ไปครองบอลในแดนของออสเตรเลียถึง หกสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนญี่ปุ่นนั้นจ่ายบอลได้ สองร้อยเก้าสิบแปด ครั้งในการเจอกับออสเตรเลียสำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ หกสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
โดยการจ่ายบอลสำเร็จนะครับอยู่ในแดนของออสเตรเลียนั้นได้เพียงแค่
ส่วนการโจมตีด้านข้างนั้นเป็นจุดเดียวที่ญี่ปุ่นนั้นเหนือกว่าไทยนะครับญี่ปุ่นนั้นเปิดบอลได้ สิบแปด ครั้ง

ที่ทำให้ทีมเสียจุดโทษนาทีที่แปดซึ่งเป็นประตูที่ทำให้ออสเตรเลียนั้นขึ้นนำไทยไปก่อนอย่างรวดเร็วครับเขาบอกว่า
ใจจะวัดดวงว่าบอลนั้นจะเข้าหน้าของเขานะครับ
เพื่อป้องกันประตูแต่สุดท้ายนะครับ
บอลไปโดนมือแทนซึ่งประทุมก็ยอมรับว่าเป็นความผิดของเขา
ส่วนการเสียสองจุดโทษในบ้านนั้นถือเป็นการบ้านที่ต้องไปแก้ไขเรื่องของ
ความละเอียดในเกมกันต่อไปครับ